ปีใหม่นี้หลายคนวางแผนที่จะไปสวดมนต์ข้ามปี นะคะอือฮึ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายประชาชนทั่วประเทศนะคะ
ที่จะไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีทั้งตามวัดแล้วก็สถานที่ต่างๆด้วยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์
ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
แก่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อนำไปแจกให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ณวัดหรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ
สำหรับใช้เป็นบทสวดมนต์ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
อย่างหาที่สุดไม่ได้และความเป็นสิริมงคล
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นับว่าเป็นความโชคดีของคนไทย
เริ่มต้นปีใหม่เลยคือเป็นปีที่แห่งความโชคดีคือพระเจ้าอยู่หัว
ท่านทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหนังสือพระราชทานบทสวดมนต์
ให้กับคนไทยทั้งประเทศได้สวดพร้อมกัน
จากหนึ่งเสียงเป็นร้อยเสียงเป็นพันเสียงเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเสียง
ซึ่งเราจะสวดมนต์พร้อมกันทั่วประเทศ
การสวดมนต์นี้มีพระอานิสงฆ์มาก
ทำให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขด้วยอำนาจแห่งพระปริศ

เป็นการสวดมนต์เพื่อให้ความสวัสดีมีชัยแก่ตัวเอง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเฉพาะเจาะจงเพื่อ
ให้ประเทศเราอยู่อย่างมีความสุขน่ารักไข้สามัคคีกัน
และที่สำคัญที่สุดเราพร้อมใจกันที่
จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถ
ในรัชกาลที่เก้าและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ธรเทพยวรางกูลรายการที่สิบของพวกเรา
เข้มแข็งแล้วก็เพื่อที่จะได้ให้พวกเรา
นั้นได้อาศัยพระบารมีของ

สำหรับหนังสือสวดมนต์ดังกล่าวประกอบด้วย
บทสวดมนต์บำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายสามบท
และบทเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล สามสิบสี่ บท
พร้อมคำแปลเพื่อให้พุทธศาสนิกชน
เข้าใจความหมายของบทสวดมนต์แต่ละบทที่จะสวดค่ะ
นอกจากนี้ยังมีบทสวดชัยมงคลคาถาและอื่นๆ
ที่เป็นมงคลสำหรับชีวิตอีกด้วยนะคะ
ก็ประธานคติธรรมด้วยนะครับ
บุคคลหวานพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น
ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี
ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่
เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทบทวนเรื่องราวชีวิต
คืนวันล่วงไปเราทำอะไรอยู่
เป็นการประทานพรจากสมเด็จพระสังฆราช
แล้วก็ที่กระทรวงวัฒนธรรมเขาเอาร่วมกับสวนดุสิตโพ
เอาโพลมาเผยแพร่นะบอกว่าวัยรุ่นไทยเยาวชนไทย
จะไปสวดมนต์ข้ามปีถึงร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสี่แปด
วัตถุประสงค์ในการสวดมนต์ข้ามปี
บอกว่าต้องการอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ

ใช่เราถ่ายทอดสดในวินาทีข้ามคืน
แล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีในหลายพื้นที่
ดังนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามหน้าจอของไทยรัฐทีวีได้นะครับ